ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะมันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น
คุณลุงวัยหกสิบสามปีดื่มเหล้าแน่นอนดื่มเหล้าก็ต้องเมา
เดินกลับบ้านแต่ดูทรงเดินเซไปเซมาสุดท้ายกลับไม่ถึงบ้านค่ะ
คุณลุงเดินตกน้ำนะคะ แล้วเสียชีวิตค่ะ โอ้โห เหรอ
คือถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงแกเซแล้วแกเนี่ยถลาลงไปเลยอะค่ะคือหมาก็ตกใจ
แต่หมาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันน่ะแกตกน้ำแล้วแกจมน้ำเลยอะ โอ้โชคร้ายมากคือไม่มีใครเห็น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ห้าโมงห้าสิบห้านาที
ดูจากกล้องวงจรปิดนะคะตามเวลาเลย
คุณลุงสุขุมทัพทิมดีวัยหกสิบสามปี

แล้วก็ถือถุงอะไรสักอย่างมาด้วยในมือซ้าย
มีหมาสีน้ำตาลตัวนี้เดินตามหลังมา
แกเดินแป๊บแกเซธลาแล้วก็

สักพักหนึ่งคือจะเห็นร่างแกเหมือนตะกุยตะกุยอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน

สพบังตาเถนจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับแจ้งมา

พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด

แล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด

ก็บอกลุงแกชอบกินเหล้าเป็นประจำเลย

คือตอนแรกที่สามียังไม่กลับบ้าน

คงไปนอนค้างบ้านคนอื่นตามเคยนั่นแหละ
แต่รอบนี้มันนานผิดปกติเลยออกไป
ตามหาตามบ้านญาติบ้านเพื่อนไม่เจอเลย
เลยต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอเหตุการณ์สลดนี้ค่ะ
คือเธอบอกว่าตอนที่กู้ภัยกับเจ้าหน้าที่มางมร่าง
ตอนแรกหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะ
จนกระทั่งต้องมีการจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง
พร้อมกับเหล้าหนึ่งขวดเท่านั้นแหละ
ร่างลอยขึ้นมาเลยค่ะ เขาเคยไปนอนบางทีเขาก็ค้างบ้านเพื่อนเขาอย่างเงี้ย อ๋อแล้วเรามารู้ได้ไงว่าว่าว่าว่าเขาหล่นน้ำไปหรือว่ายังไง
ด้านครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุนะคะ
เพราะว่าก็เห็นทุกอย่างจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็เลยนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ